คืออย่างที่เราทราบกันทุกคนโดนหมดนะคะ
มีงานรายได้หดเงินหายทำไงอะ
ก็ต้องไปหาอาชีพเสริมล่าสุดเปิดร้านจ้า
เปิดร้านที่ราชบุรีพาไปดูหน่อย
นี่บรรยากาศชิวแบบนี้

ครัวอาชีเสียงหล่อ เออนี่เห็นไหม ลงทุนลงมือ แค่เห็นก็ฮาแล้ว
ทำอาหารเองทุกเมนูทุกจานนะจ๊ะ
ทำกับภรรยาเอ้าคุณผู้ชม
แล้วจะบอกว่ามีคนไปชิมแล้วบอกอร่อยมาก
ไม่คิดเลยว่าอาชีจะทำอาหารได้อร่อยแบบนี้
นี่ค่ะร้านของเขาอยู่ในพื้นที่ตำบล
ด่านทัพตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีไม่ไกลจากกรุงเทพด้วย
อาฉีเสียงหล่อเนี่ย น้อยคนนักที่จะรู้ชื่อจริงนามสกุลจริงแกนะ
สมพงษ์บุญกุ้ม สมพงษ์บุญกุ้ม ไม่รู้จักรู้จักแต่อาชีใช่ไหมคะ อีกทีสิ ทำไมรู้จักคนนี้ พูดเถอะ
นี่ค่ะตัดสินใจเลยนะคะเปิดร้านวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เพื่อหารายได้เสริมเลี้ยงดูครอบครัวน่ารักมากนะ
ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปนะคะ
เมนูแต่ละเมนูอย่างที่บอกไปลงมือทำเองเห็นไหม
ขนาดหั่นหมูยังหั่นเองเลยอะหั่นผักก็หั่นเองค่ะคุณผู้ชม
พี่เบิร์ดพี่ต้น ผัดไทยเส้นจันทร์พอไหวไหม
กะเพรารวมมิตรต้มแซ่บราคาย่อมยาวเป็นกันเองนะคะ

อยนะอาชีไหนอยากฟังเสียงอาชีหน่อยจ้ะ

มีอย่างเช่น ผัดซีอิ๊ว ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ส้มตำต้มแซ่บลาบเออลาบนี่

เสียงเป็นเอกลักษณ์มาก เลยอะ ขนาดแนะนำเมนูยังแบบเออ เออใช่ หลับตาฟังนึกว่า